คุณผู้ชมมาดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อย
เมื่อกี้นั่งดูไอจีของพี่พศอานนท์

คือเมื่อสองวันก่อนพี่พศก็โพสต์รูป

บอกว่าเนี่ยเป็นครั้งที่สองในรอบปีนี้ที่ต้องเข้าโรงพยาบาล

คือพี่พศก็นอนไม่หลับโหมงานหนัก

ทีนี้ก็ได้ยินมาว่าน้ำมันกัญชาเนี่ย
มันมีสรรพคุณจะช่วยให้นอนหลับใช่ไหม
เอามาหยอดใต้ลิ้นอะไร หยดใต้ลิ้นก่อนนอน
แต่นี่ค่ะคือสภาพที่หลังจากหยดน้ำมันกัญชาแล้ว

บอกว่านอนไม่หลับหลายวันเกือบเดือนแน่
มีคนให้ลองแบบนี้ลองหยดน้ำมันกัญชาใต้ลิ้นดู
หยดไปหนึ่งหยดเข้าโรงพยาบาลเลย
นี่เห็นไหมคะซึ่งประสบการณ์เฉียดตายนี้เนี่ยนะ

เวลามีเพื่อนมาแนะนำให้ลองหยดน้ำมันกัญชา
เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยรักษาอาการนอนไม่หลับได้

กลับกลายเป็นว่าพี่พศมีอาการทั้งเวียนหัวอาเจียนหายใจไม่ออก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
พี่พศบอกว่าตอนแรกนะไม่กล้าหรอกที่จะหยดน้ำมันกัญชาเนี่ย
แต่อยากจะนอนหลับไงมันทรมานนะคุณคนที่เขานอนไม่หลับ

คือยังไงมันก็ต้องพักผ่อนก่อนที่จะมีแรงไปโหมงาน
ลองละกันสุดท้ายต้องมาเฉียดตาย
พี่พศบอกว่าเสียค่ารักษาไป ห้าหมื่น บาทนะคะ
เฟซบุ๊กก็ลงภาพตอนนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล
คนไปให้กำลังใจเยอะเลยบางคนก็บอกว่าโอ๊ย
พี่พศอาจจะใช้ในปริมาณที่มากไปหรือเปล่า
ทีนี้มันก็มีกระแสดราม่าจากคนที่เขาใช้น้ำมันกัญชารักษาโรคไง
บอกว่าการที่พี่พศเอาเรื่องมาแชร์แบบนี้
ทำให้คนกลัวแล้วก็คิดว่าน้ำมันกัญชามันอันตราย
ไม่กล้าใช้หรือเปล่าแต่ว่าล่าสุด
พี่พศก็โพสต์ชี้แจงแล้วนะคะ

ไม่ได้ตั้งใจจะเอาเรื่องนี้มาดิสเครดิต
มาทำให้คุณสมบัติของน้ำมันกัญชาเนี่ยมันแย่นะ
แต่ต้องการแชร์ประสบการณ์อันนี้ผมเจอมากับตัวเอง

ถ้าเกิดว่าใครจะเอาน้ำมันกัญชาไปใช้
ศึกษาให้ดีแล้วก็อยากบอกด้วย
ว่าตัวพี่เองก็สนับสนุนนะ
ถ้าเกิดว่าใครเอาไปรักษาโรคได้ก็ยินดีด้วย
แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยใช้ต้องระวังดี
เพราะอาจจะเกิดอันตรายแบบที่ตัวพี่พศเจอ
แล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นพี่พศไปหาหมอไม่ทัน
คงไม่มีโอกาสมานั่งเล่าประสบการณ์แบบนี้
ดิฉันก็เลยเข้าไปดูว่าเอ๊ะล่าสุดเป็นยังไง
คือปรากฏว่าล่าสุดพี่พศก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้ยังโพสต์รูปอยู่เลยว่าอยู่ในห้องตัดต่อ
บอกออกจากโรงพยาบาลแล้วก็เข้าห้องตัดต่อ
ยังตายไม่ได้ยังเจ็บป่วยก็ไม่ได้

แต่ว่าข้อมูลทางการแพทย์ทางวิชาการ
ศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
ของโรงพยาบาลจุลาลงกรเขาก็เปิดเผยออกมาว่า
ปัจจุบันนี้น้ำมันกัญชาที่ประชาชนใช้กันอยู่

ทำให้มีลักษณะความเข้มข้นแตกต่างกัน

ซึ่งแต่ละคนบีบน้ำมันกัญชาหนึ่งหยด

และต้องบอกไว้ก่อนเลยน้ำมันกัญชาจะไม่ออกฤทธิ์ทันที

แต่จะออกฤทธิ์หลังจากการหยอดประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง
ดังนั้นทั้งวิธีการใช้ความเหมาะสม

แล้วก็ปริมาณการใช้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง

มีผู้สูงอายุเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว
เพราะว่าหยอดติดกันถึงสามสิบหยด

ไม่ใช่ว่าฟังเพื่อนเพื่อนใช้แล้วดีฉันเอามาลองบ้าง
อย่างที่บอกว่าจะต้องปรึกษาแพทย์